วันนี้ครบ สิบสอง วันแล้วนะคะ กับปฏิบัติการตามหาร่างของน้องมาวินที่พลัดตกเจ็ตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมอะค่ะ
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คือเอาเครื่องสแกนโซน่าลงไปสแกนแล้วนะคะหวังว่าจะหาร่างน้อง
เพราะเขาบอกว่าวันนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจไปหมดเลย
ทั้งเจ้าหน้าที่กำลังคนกำลังเครื่องกำลังของ
โมงเช้าค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการทีมชลการ
นำทีมออกปฏิบัติการค้นหาร่างน้องมาวินเนธเดชาวัยสิบแปดปีนะคะ
เอาเครื่องที่ใช้สแกนค้นหาใต้น้ำมาใช้ด้วย
ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าไปเจอร่างลักษณะคล้ายมนุษย์
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เจอครับนี่คุณมันเหมือนมากอะ
เหมือนมนุษย์ม่ำคือนี่คือหัวตัวขาเลยนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ที่ความลึกหนึ่งร้อยแปดเมตร
ก็เลยเอาตำแหน่งนี้มาร่างมาร์คจุดกับแผนที่ของกรมชลประธาน
ที่เป็นรูปสมอเรือก็จะเห็นว่าร่างตรงเนี้ยอยู่ที่ข้างร่องน้ำเก่าค่ะ จากนั้นพอสแกนครั้งที่สองตอนบ่ายสองโมง
ตำแหน่งของวัตถุต้องสงสัยมันขยับตัวเปลี่ยนไปนะคะขยับออกจากจุดเดิมเปลี่ยนไปประมาณห้าเมตร
แต่เขาบอกว่ารูปร่างก็เปลี่ยนตามไปด้วยเหมือนกัน
จากการวิเคราะห์เขาบอกว่าโดรนที่มีอยู่ณตอนนี้
มันสามารถค้นหาใต้น้ำได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยเมตรอะค่ะ
แต่อันนี้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเมตรโดรนก็เลยลงไปไม่ได้นะคะ
แม่น้องมาวินประสานไปเลยไปหน่วยงานที่มีโดรนในการค้นใต้น้ำระดับความลึกสองร้อยเมตร
จุดที่พบเนี่ยอยู่ในแนวแม่น้ำแควใหญ่ดั้งเดิมก่อนจะสร้างอ่างเก็บน้ำค่ะ ทุกคนก็เลยบอกว่า
หวังอะหวังใจเลยว่าขอให้เจอร่างน้อง เราส่งคุณนัทเปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวเกาะติดสถานการณ์
การค้นหาร่างน้องมาวินอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งคุณปียชาติบอกเลยว่า
จังหวะที่นั่งเรือกลับไปกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมขับเรือเชี่ยวชาญเนี่ย
น้ำในเขื่อนค่อนข้างสูงอะค่ะ
คลื่นเนี่ยก็สูงแล้วก็แรงมากด้วยเหมือนกัน
คุณเปียชาติก็เก็บภาพมาแล้วก็บอกว่าจริงแล้ววันที่น้องมาขี่เจ็ตสกีเล่นเนี่ย
คลื่นมันแรงแบบนี้หรือเปล่ามันเลยเกิดอุบัติเหตุนั้นขึ้นนะคะ
ยังไม่บินครับ

คลื่นมายังไงเนี่ย เฮ้ย จริงๆ เฮ้ย

รอดโอ้ย โอ้ยเมื่อกี้

คลื่นมันตอนแรกถ้ามองไกลก็นึกว่าเออมันคงไม่ใหญ่อะ
แต่จังหวะที่แบบซัดเข้ามาที่เรือ
อุ้ยใหญ่เลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ

ครับผมทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสาวศรีการ
จันสะอาดเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า
คือเดิมบ้านของครอบครัวของผู้ใหญ่บ้าน
ก็อยู่แถวเขื่อนศรีนครินนั่นแหละ

เขาก็มีการกั้นพื้นที่ทำเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นก็อบพยพไปหลังสร้างเขื่อนเสร็จ
ยอมรับเขื่อนแห่งนี้น้ำลึกมาก
คนจมน้ำหลายคนก็จะสูญหายแบบถาวร

เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องแพรวอายุสิบห้าเอง

น้องแพลวอายุสิบห้าพลัดตกเรือแล้วหายสาบศูนย์จนถึงทุกวันนี้
จนถึงทุกวันนี้เหรอคะ ใช่ครับลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านฮะ ก่อนจะเป็น
ก็ขึ้นไปอยู่อีกที่หนึ่งเหมือนที่การไฟฟ้าจัดสรรให้อย่างเงี้ยค่ะ มีหลายหมู่บ้านไหมครับ หลายหมู่บ้านค่ะ มีหลายหมู่บ้านค่ะ
อาศัยคือเขาจะเป็นร่องร่องน้ำเดิมคือจะเป็นร่องน้ำ
ผู้ชมครับ ด้านแม่น้องมาวินแม่เก๋เกษรา

พลังคนพลังอุปกรณ์พลังบวก

ใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง
และปิดท้ายว่าแฮชแท็กรัก
ในความเป็นแม่ครับที่เฝ้าติดตามลูกมา สิบสอง วันแล้ว
คุณแม่เคยบอกไว้นะครับว่ามีคำทำนายหลวงพ่อวิจิตรเกจิวัดบ้านน้ำมุด
ทักคุณแม่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่นะโยมเจองูบนเรือมีโอกาสจะเจอร่างของลูก
เช้าวันนี้ครับพบงูสีดำโผล่ขึ้นมาจริงๆลักษณะคล้ายกับงูเขียว
เนี่ยแต่มันเป็นสีแบบนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมฮะลำตัวมันสีดำยาวประมาณสักหนึ่งเมตรอะ
แล้วเจออยู่ตรงนี้เป็นห้องพักอยู่บนแพร่ ญาติน้องมาวินที่เขามาเจอเป็นเด็ก
ตกใจฮะบอกงูงูงูเจ้าหน้าที่ก็เลยมาดูครับ ไปจับงูแล้วเอาไปปล่อยลงไป
น่าจะหนีน้ำขึ้นมาแล้วก็มา หลบซ่อนอยู่ตรงเนี้ย ก็พาเขากลับที่ ค่ะ
พาลงปล่อยลงไปในอ่างเก็บน้ำใช้ชีวิตอิสระต่อไปก็เหมือนกับได้ปล่อยชีวิตด้วยนะ
ก็เผื่อว่าผลบุญนี้จะช่วยทำให้เจอน้องมาวินเร็วขึ้น คนที่เจองูบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครนอนอยู่ในห้อง
แล้วก็กำลังจะเดินไปเอาของครับตกใจมากเลยแล้วนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่แม่เก๋เคยเล่าให้ฟังอะ
มันมีเรื่องว่าถ้าเกิดเจองูแล้วอาจจะเจอร่างเนี่ย
ก็หวังนะว่าเร็วนี้จะได้เจอร่างของมาวินฮะ

เปิดตัวมาเห็นนี่ยืนอยู่ผมเฮ้ยเจอตกใจเจองู

เรื่องของเรื่องอะพี่ผมยืนตรงหน้าต่าง
ผมก็ดูแบบว่าดูไปเรื่อยพี่เผื่อศพน้องมันขึ้นตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ผมก็คิดว่าเขาเล่นแบบว่างูเกาเงากูอะไรอย่างนี้พี่ที่ผมคิดไง
สรุปไม่ใช่อะดิพี่ ผมว่ากระโดดเลย

มีการนำโดรนใต้น้ำสำรวจอีกจุดหนึ่ง

เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าช่วงห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
กำลังจะเตรียมนักประดาน้ำลงไปสำรวจที่ตะแกรง

เพราะเขาบอกว่ามีวัตถุต้องสงสัยไปติดกับตะแกรงค่ะ

จะมีการเปิดประตูระบายน้ำตอนหกโมงครึ่ง
ก็ต้องถอนกำลังเจ้าหน้าที่นะคะแต่บอกว่าจะมีการปูพรมค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้งวันพรุ่งนี้
เพราะเขื่อนจะปิดประตูระบายน้ำทั้งวันแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กังวลก็คือว่า
ถ้าสมมุติว่าร่างของน้องมาวินไปติดที่ตะแกรงเหล็กจริงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกดูดเข้าไปได้
เพราะว่าอย่างที่บอก สิบสอง วันเต็มแล้วที่น้องจมอยู่ในน้ำ
มันก็มีโอกาสที่ร่างของน้องจะเน่าเปื่อยค่ะ
แล้วก็อาจจะถูกดูดไปกับทางประตูระบายน้ำได้นะคะ
เอาใจช่วยทั้งครอบครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกนายเลยนะ
ที่อยู่ในปฏิบัติการนี้ก็หวังว่าจะเจอร่างของน้องโดยเร็วค่ะ
พรุ่งนี้ภารกิจวันที่ สิบสาม ยังคงก่อติดความคืบหน้านะครับ